มาถึงเรื่องเด็ดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
ช่วงนี้ฝนตกแบบนี้เห็ดก็ออกเยอะแน่นอน
ถอบยังเป็นเห็ดยอดนิยมนะคะเกิดขึ้นมาคราวนี้เนี่ย
เจ้าของร้านไส้อัวในเชียงใหม่เขาก็เลยปิ๊งไอเดียเอาเห็ดถอบที่มันขึ้นมาเยอะเนี่ย
ไปทำไส้อัวดีกว่าคุณผู้ชมไปดูหน้าตาน่าทานมาก

ไส้อั่วบ้านอิดจำได้ไหมร้านนี้ เออ จำได้
ก็เป็นอีกร้านหนึ่งชื่อดังของ เชียงใหม่ นะคะ เขาก็มีไส้อั่วหลายรสชาติ เอา แก้ออก ค่ะ
ไส้อัวพริกแห้งไส้อัวพริกสดไส้อัวกระดูกอ่อนไส้อัวไร้มันไส้อัวตับไส้อัวปลาเยอะมากๆนะคะ
แต่ว่าเมนูล่าสุดเนี่ยช่วงนี้นะคะก็คือ เมนูไส้อั่วเห็ดถอบนี่แหละคุณ

ฉันเคยเห็นที่เขาทำข้าวหลามเห็ดถอบแต่ว่าเนี่ยไส้อัวเหรอคะ
มันก็จะได้รสชาติของสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นขาตะไคร้หอมแดง
คือคุณอนันต์สิริภาคโพคินชาวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
เขาก็ซื้อเห็ดถอบที่ชาวบ้านเขาวางขายตามทั่วไปนี่แหละเอามาปรุงเป็นเมนูใหม่นะคะ
ได้รสชาติเรียกว่าถึงพริกถึงขิงจริงเพราะว่าตำรับนี่ถือว่าสูตรเฉพาะเลยนะคะ
แล้วก็รสชาติเผ็ดกำลังดีเพราะว่ามีพริกแห้ง
แต่ที่เด็ดคือเห็นตรงกลางเมื่อสักครู่นะ
เห็ดถอบคุณผู้ชมเวลาเคี้ยวไปมันก็จะกรุบกรับกรุบกรับหนุบหนับแหม

โอ้โห ใครอยากมาซื้อนะคุณเขาก็มีบริการมีบริการนะคะ
แพ็คส่งให้เลยแบบแพ็คถุงพลาสติกศูนยากาศแช่เย็น
เอาแบบดิบก็ได้แบบสุกก็ได้แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ
ลูกค้าก็จะได้ชิมความอร่อยภายในหนึ่งวัน
โอ้นี่ไงต้องพูดถึงหน่อยขอบคุณคุณผู้ชมนะ
แล้วก็ทางร้านด้วยที่ครั้งที่แล้วเนี่ยสั่งมาแล้วก็ส่งมาให้กับพวกเราแล้วก็ทีมงาน
ร้านนี้ด้วยไหม ร้านนี้แหละ ร้านนี้เลยนะคะ
ก็ขายดิบขายดีอะคุณดูลูกค้าสิ อร่อยชิมแล้ว
มีไอเดียแปลกในการสร้างสรรค์ไส้อัวแบบเดิม
ให้มันแบบว่ามีไอเดียขายง่ายขึ้นถูกอกถูกใจลูกค้ามากขึ้นด้วย
แล้วจะบอกว่าเห็ดถอบมันเป็นช่วงฤดูกาลเท่านั้นเป็นช่วงหน้าฝนนี้เท่านั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครพลาดช่วงนี้ก็รอกินปีหน้าแล้วกันสำหรับไส้อั่วเห็ดถอบนะคะ

สั่งได้เลยเขามีแพ็คบริการส่งถึงที่นะคะ

เผื่อว่ามันจะได้กลิ่นแบบไส้อัวที่เขาย่างอยู่

ใช่ไม่ได้ไหม้แต่ประการใดนะครับมันกำลังพอดิบพอดี
โอ้โหแล้วรสชาติเนี่ยอร่อยจริงต้อง
ขอรับประกันเลยว่ารสชาติเยี่ยมแล้วก็